มาดูอีกหนึ่งคดีค่ะคดีฆ่าหันศพแช่ตู้แช่แข็งนะคะ
คือตอนนี้เนี่ยทางผู้บัญชาการตำรวจนครบานยอมรับว่า
ได้มีการสอบปากคำพยานคนสำคัญภายในสถานทูตแล้วนะคะ
ซึ่งก็บอกว่าได้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์ต่อรูปคดีมากค่ะ
ก่อนการประชุมคณะพนักงานสอบสวนชุดคลี่คลายคดีฆ่าหันศพชายชาวต่างชาติก่อนนำไปใส่ตู้แช่ที่อยู่ภายในอาคารพาณิชย์ซอยสุขุมวิท ห้าสิบหก
พลตำรวจโทสานิตมหาถาวรผู้บัญชาการตำรวจนครบาลบอกนะคะว่าในการสืบสวนช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาตำรวจยังไม่ตัดประเด็นเรื่องที่มีผู้ร่วมขบวนการรายอื่น
โดยพนักงานสอบสวนและฝ่ายสืบสวนยังคงเดินหน้าหาหลักฐานเพื่อขยายผลในประเด็นนี้ค่ะ คือตั้งแต่ทีแรกแล้วเราก็พอจะ พอจะคาดการณ์กันได้บ้างแล้วนะ แต่เพียงแต่ว่าเราต้องหาหลักฐาน มา ประกอบ คือการที่จะดำเนินคดีกับใครคนใดคนหนึ่งเนี่ยนะฮะ ไม่ใช่เอาแต่ความรู้สึก หรือความเชื่อ แต่ต้องมีพยานหลักฐานเชิงประ
ขณะที่การติดตามผลการตรวจจากแพทย์นิติเวชศาสตร์โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ตำรวจได้ส่งหนังสือเร่งรัดไปแล้วนะคะแต่ยังไม่ได้รับผลการตรวจโดยคาดว่าจะได้รับในเร็วๆนี้
สำหรับกระแสข่าวที่ระบุว่าผู้บัญชาการตำรวจนครบาลเข้าสอบปากคำ
พยานรายหนึ่งที่เกี่ยวข้องกับคดีภายในสถานเอกอัครราชทูตต่างประเทศ
แห่งหนึ่งเมื่อวันพุธที่ผ่านมาพลตำรวจโทสานิตยอมรับว่าเป็นเรื่องจริงค่ะ
และคำให้การดังกล่าวเป็นประโยชน์ต่อรูปคดีมาก
แล้วก็ได้รับความร่วมมือจากหน่วยงานระหว่างประเทศเป็นอย่างดีด้วยนะคะ
ที่ตำรวจเร่งรัดขอจากทีมแพทย์นิติเวช
คือผลการตรวจเทียบโครงสร้างฟัน
เพื่อนำข้อมูลผลการตรวจไปเทียบเคียงกับประวัติการรักษาฟันกับบุคคลที่กำลังมีข้อสงสัย
เพื่อเป็นการยืนยันตัวบุคคลให้มีความชัดเจนมากขึ้นค่ะ